ติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ

สำหรับโปรแกรมในการ

ซึ่งถือว่าเข้มข้นมากนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมครับ
คู่เอกพลาดไม่ได้การเจอกันของยอดมวยเงินแสนต่างศึกต่างสายครับมุมแดง
ทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์เจ้าของฉายาซ้ายดูไบเจอกับยอดมวยเอกจากสายเพชรยินดีครับ
เพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตนะครับ
ซึ่งมวยคู่นี้ถ้าจัดเวทีมาตรฐานเก็บค่าผ่านประตูชั้นสามนะครับ
ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ชั้นสอง เก้าร้อย ชั้นริงไซส์ สองพัน
แต่ว่าเอามาให้ดูกันฟรีนะครับทางไทยรัฐทีวีครับ
ก็อยู่ที่ตัวนักมวย ฉะนั้นทักษิณเล็กเนี่ยจะเป็นแบบอย่าง
ชกชกจุดจุดที่จริงรวยไปตั้งนานแล้ว
แต่คนเด็กคนนี้นักมวยให้โอกาสอีกครั้ง เขาวิ่งหนีความรวย ไปสู่ความจน
ตอนนี้กลับมาอีกทีลองให้โอกาสเขาดูสิ ว่าการชกเสมอกับแสงมณี
แล้วเสาร์นี้มีโอกาสที่ไทยรัฐทีวีนำให้แล้วเนี่ยจะชกเป็นยังไง
ผมคิดว่าดูมวยเงินแสนอีกคนหนึ่งนะฮะ
ส่วนคู่อื่นก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับจะเปิดหัวด้วยมาวินพุ่มพันธ์ม่วง
ท้าชนกับเพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิมครับ
ส่วนคู่สองนะครับชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ
ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชจะแลกกันแบบดุเดือดเลยนะครับ
เจอกับทายาทแถมบางไสครับ
ส่วนคู่รองนะครับเชอรี่ดวงใจพ่อมวยของอดีตนักมวยชื่อดังของวังไพรโรธสงครามจะพบกับสายันเล็กสายันยิมครับ
ห้ามพลาดนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้นัดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงเย็นครับ